ได้รับการแจ้งให้ไปส่งอาหารและลูกค้าปักหมุดไว้ที่ไหนรู้ไหม กลางที่ไหนคะ

ทีนี้นะฮะต้องลงจากจักรยานยนต์ไปต่อเรือ

ไปสิคุณต้องส่งให้ถึงมือ
นี่คืองานบริการใจเขารักแล้วเขาอยากให้ถึงมือจริง

หมวกกันน็อกเสื้อสีชมพูยี่ห้อของเขาแบบนี้นะฮะ
พายเรือนำอาหารไปส่งให้ถึงมือลูกค้า
ลูกค้ากำลังพายเรือตกกุ้งอยู่กลางแม่น้ำบางประกง

ทำให้ชาวเน็ตที่เห็นพากันแชร์
แล้วก็คอมเมนต์ชื่นชมในความพยายามในการบริการลูกค้าด้วยใจรักแบบนี้นะครับ

เขาชื่อคุณฟลุ๊กหรือว่านายทันพิสิทธิ์เอี่ยมกิจการ

ขี่มาบึ้นมาจอดหน่อยเดี๋ยวเราจะจ่อไมค์พูดคุยนะฮะ
ที่ผ่านมาก็ส่งปกติแล้วครับ
เพราะว่าลูกค้าเรียกมาผมก็ไปส่งให้ถึงมือถึงบ้าน
ยังไม่เคยส่งทางเรือแบบนี้มาก่อน
สำหรับลูกค้ารายนี้สั่งข้าวผัดกะเพราสองกล่อง
และข้าวผัดหนึ่งกล่องเป็นเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ผมก็กดรับออเดอร์แล้วก็นำไปส่งให้นะครับ
แล้วก็เห็นพิกัดที่ลูกค้าปักหมุดอยู่ใกล้เคียงกับบ้านผม
ก็กะว่าเดี๋ยวเป็นออเดอร์สุดท้ายก่อนจะกลับเข้าบ้านแล้ว
แต่เมื่อไปเช็คพิกัดที่แน่ชัดดูปรากฏว่าลูกค้าปักหมุดไว้นี่
กลางแม่น้ำบางประกงก็เลยโทรถามลูกค้า
ลูกค้าบอกว่ากำลังเหมาเรือออกมาตกกุ้ง
เดี๋ยวจะขึ้นฝั่งเดี๋ยวไปรับอาหารเองก็ได้
แต่ทีนี้ฮะน้องฟุ๊กของเรานะฮะ
ก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ตกกุ้งอยู่ตรงนั้นแหละฮะ
และตรงท่าเรือเนี่ยก็ยังมีเรือที่ว่างอยู่
และอีกอย่างกิจการตกกุ้งเป็นกิจการของพี่ชายของผม
พี่ก็ตกกุ้งให้มีความสุขไปอยู่กลางแม่น้ำไป
เดี๋ยวผมขึ้นเรือของผมพายเรือของผม
นะฮะเพื่อไปส่งให้พี่เอง
นี่เอาไม้พายแบบแจวเลยนะ
นะฮะแล้วก็ไปส่งถึงมือจริงด้วย
ฟังเสียงคุณฟลุ๊กเขาหน่อยนะครับ
ผมก็เลยแบบมีเรือว่างอีกลำ
เราก็ขับเรือเป็นเดี๋ยวไปส่งเองแล้วกัน
ก็เลยไปส่งให้เขา
หลังจากส่งแล้วเนี่ยลูกค้าเขาขอบคุณหรือเขาพูดอะไรยังไงกับเราบ้างไหม
ลูกค้าเขาก็ตกกระใจครับว่า มีมีส่งแบบนี้ด้วยเหรอในน้ำด้วยเหรอ

เจ๋งนะคือทุกอย่างมันพอดิบพอดีจริงเลย

และอีกอย่างหนึ่งผมว่าทางหน่วยต้นสังกัดก็คงชื่นชมเขาเหมือนกัน
ใช่ค่ะแหมทำหน้าที่ได้แบบสุดยอดเลยนะคะ
ก็เป็นสีสันเอามาให้คุณผู้ชมได้อมยิ้มกัน